มาดูเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับผมของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เป็นลักษณะของผมที่พันกัน อืมนี่
แต่ตามความเชื่อเราเรียกว่าผมผีช่อ
ตามความเชื่อเขาเชื่อกันแบบนี้นะครับ
ผมผีช่อมีอาถรรพ์ในตัวของมันเอง
เหมือนของกายสิทธิ์ที่มันจะติดตัวเรา
แต่ถ้าเราไม่ดูแลหรือตัดออกเอง
คุณจะเกิดอาเภษแก่ตนเองก็คือเจ็บป่วยทนทุกข์ทรมานนะครับ
แล้วก็ถ้าความเชื่อของทางภาคใต้เขาบอกว่า
ถ้าใครจะอยากตัดผมผีช่อนี้ออกนะครับ
จำเป็นต้องให้ครูโนราที่แก่กล้าด้วยอาคม
ตัดออกเท่านั้นแล้วก็นำไปบูชาคุณ
นำขึ้นหิ้งบูชาเพื่อเป็นของมงคล
จะตัดเองไม่ได้นะครับ
นี่แหละฮะเจ้าของผมผีช่อนี้นะฮะ
ก็คือนางวันนาพรดาวกระจ่างอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
โดยเจ้าตัวเชื่อว่าผมของเธอนี่แหละฮะเป็นผมผีช่อนะครับ
เราก็ถามว่าผมมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
นางวรรณพรเล่าถึงที่มาบอกว่าเมื่อประมาณสิบปีก่อน

หลับฝันว่ามีหญิงแก่มาหาพร้อมกับขอดูลายมือ
ก่อนจะทักเธอบอกว่าเธอมีโอกาสร่ำรวย
และหญิงแก่คนนั้นก็ยังขอให้เธอก้มหัวลง
แล้วใช้มือลูบหัวเธอด้วย
พอเธอตกใจตื่นขึ้นมาและพอรุ่งเช้า

พบว่าเส้นผมมันเริ่มขมวดกันเป็นก้อน
หลังจากนั้นพอทิ้งไว้วันต่อมาวันต่อมา
มันขมวดกันเป็นก้อนขยายขึ้นเรื่อยนะคุณ
จนถึงตอนนี้ผมเป็นแผ่นหนาสองนิ้ว

ก่อนหน้านี้เธอรู้สึกว่ามันหนักมากบริเวณต้นคอ
คล้ายกับมีคนมานั่งขี่คอมากดคอเธอตลอดเวลา
เธอก็เลยไปปรึกษาร่างทรงคนหนึ่ง

ให้ตั้งหิ้งบูชาบูชาผีไว้ที่บ้านก่อน

ว่าหากสิ่งที่มองไม่เห็นจะมาอยู่ด้วย
ก็ขอให้มาอยู่บนหิ้งหิ้งนี้
หิ้งที่จัดเตรียมไว้ ไม่
ไม่ขอให้มาอยู่ที่คอของเธอ

เธอไม่มีอาการหนักคอหนักบ่าหนักไหล่อีกเลยนะฮะ
ฟังเสียงเธอเล่าหน่อยนี่เรื่องความเชื่อนะครับ
ก็นั้นนักมากเลยซึ่งพอดีไปห้าหมอซึ่งก็เขาบอกว่าให้ไปรับเขาขึ้นอยู่บนหิ้ง
กันหน่อยไปถึงกับจุดทูปว่าถ้ามาอยู่ให้ให้คุณนะ
ช่วยรักษาอะไรก็หน่อยให้อยู่เนาะก็ขึ้นไปอยู่บนหิ้ง
เพราะว่าปักทูบเท่านั้นแหละเหมือนกับว่า เบาไปเลยนี่แต่ข้อนั้น
ส่วนสิ่งที่เธอบูชาไว้ที่บ้านปรากฏว่า
เคยมีคนในหมู่บ้านเกิดอาการปากบวมรักษาเท่าไหร่ก็รักษาไม่หายนะ
ก็แวะมาที่บ้านของเธอแล้วก็บนบานสิ่งที่มองไม่เห็นบนหิ้ง
ขอให้หายจากอาการปากบวมปรากฏว่าหายจริงนะฮะ
โดยชาวบ้านก็เชื่อว่าหากใครมีผมผีช่อห้ามตัดทิ้งเด็ดขาด
อย่างที่ผมบอกนะฮะไม่งั้นจะเกิดอาเภษนะฮะป่วยเป็นบ้าหรือว่าตายเลยก็ได้นะฮะ
บางคนจะเรียกว่ากล้าวนางธรณีซึ่งถือว่าเป็นของดี
แล้วก็จะมีสิ่งที่มองไม่เห็นมาคุ้มครองเจ้าของผมให้แค้วคาดปลอดภัย
และอย่างที่บอกว่าถ้าตัดจริงต้องใช้ครูโนรา
แล้วก็ใช้มีดที่ลงคาถาอาคมด้วยนะครับ
แต่ถ้าหลักวิทยาศาสตร์คุณคือหมอก๊อฟนะฮะหมอสังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรม
เปิดเผยออกมาบอกว่าสาเหตุของการเกิดผมลักษณะนี้
คือแห้งแตกปลายหรือว่าผมเสีย
ถ้าปล่อยทิ้งไว้โดยไม่หวีไม่สางผมมันจะพันกันไปเรื่อย
หรือบางคนที่หนีบผมด้วยเครื่องหนีบไฟฟ้านะคุณ
มันก็จะทำให้ผมร้อนแล้วก็ทำลายเกร็ดผมทีละนิดทีละนิด
จนผมเสียแห้งแตกปลายแล้วก็โครงสร้างภายนอกไม่แข็งแรง
นะครับแล้วมันจะกลายเป็นการพันกันแบบนี้
หรือบางคนนะไม่หวีผมแล้วก็นอนนอนดิ้นด้วยนะคุณ

ส่วนความเชื่อนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ

แต่ก็ต้องขอให้ดูแลรักษาความสะอาดของผมตรงนี้ให้ดีด้วยนะฮะ
ใช่เพราะว่ารักษณะนี้มันจะแบบเป็นผมเกาะกันแล้วเป็นหนา
การทำความสะอาดมันอาจจะยากนิดนึงนะคะ